แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล

ดีค่ะคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกกันหน่อยละกัน
โชคดีหรือว่าโชคยังไม่ดีในงวดนี้

แต่ว่าเชื่อเราก็น่าจะมีเพื่อนหลายคน
ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกันแหละ ที่เป็นเหมือนเรา

ไม่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ
แน่นอนนะครับถ้าจะตรวจผลสลากินแบ่งรัฐบาล

ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งหก นั่นเองนะครับ

เมื่อวานนี้มีคนดวงเห็งเพราะถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปนะครับ
พนักงานรีสอร์ทหรูย่านเขาหลักจังหวัดพังงา
ดวงเฮงได้รับไปหกล้านบาท
จะนำเงินไปสร้างบ้านให้กับครอบครัว
และเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาครับ
หนุ่มดวงเฮงคนนี้คือนายบุญยฤทธิ์เต้าน้ำ
พนักงานโรงแรมลากูน่าเขาหลักรีสอร์ท
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
คุณดูให้ดีนะฮะญาติเราหรือเปล่า
ซึ่งเปิดเผยว่าตัวพี่เขาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลมาจากแผงย่านเมืองเก่าตะกัวป่า
โดยซื้อติดต่อกันมาหลายงวดแล้วก็เสี่ยงโชคหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยออก เก้าสิบ
ก็เลยคิดว่าไม่นานเลขมันจะเลื่อนไปเรื่อย
ออก เก้าศูนย์สาม แน่ ๆ งวดนี้ก็เลยซื้อ เก้าศูนย์สาม ครับ

ช่วงที่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะโอ้ช็อกตัวสั่น

สัมผัสอารมณ์แบบนี้ดิฉันอยากจะลองสักครั้งในชีวิต

แต่นี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งตัวสั่นหนักเลยนะฮะ
แล้วเขาก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สพเขาหลักนะครับ
คุณบุญยฤทธิ์บอกอีกนะครับว่าจะนำเงินที่ได้เนี่ย
ไปสร้างบ้านให้กับครอบครัว
ส่วนหนึ่งก็เก็บไปเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนั่นเองนะครับ
ไปดูที่สตูนกันบ้างก็มีคนดวงเฮงประจำงวดนี้เหมือนกันนี่นะครับ
คุณพี่รำไพเลื่อนนกผู้มนวยการกองคลังอบตละงูครับ
ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบเป็นเงิน หก ล้านบาท
แล้วก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นหลักฐานครับ
ผู้สื่อข่าวของเราพยายามติดต่อคุณพี่รำไพผู้โชคดี

เนื่องจากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์คาดว่าคงจะปิดมือถือ
ช่วงนี้หลายคนอาจจะแบบนี้ฮะ
อยากหาญาติไปหาพี่เขา ไม่
คนถูกนะหมายถึงว่าถ้าไม่ไปบอกคนอื่น ให้ร่วมแสดงความยินดีกับเรา ค่ะอา

ช่วงนี้อย่าเพิ่งมีญาติเลย เดี๋ยวขอวางแผนก่อนสักนิดหนึ่ง เก็บเนื้อเก็บตัวนิดหน่อย
สำหรับเลขเด็ดตำรวจที่รับลงบันทึกประจำวัน
ก็ทราบรายละเอียดเบื้องต้นว่าพี่รำไพได้มาจากเลขทะเบียนรถ
ซึ่งได้ซื้อติดต่อกันมานานแล้ว เก้าศูนย์สาม เนี่ยนะครับ
แล้วก็ซื้อหลายที่ทั้งในจังหวัดสตูนจังหวัดพัทธลุง
ส่วนสลากที่ถูกคาดว่าซื้อมาจากจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ได้ฟังข่าวไปนี่สองจังหวัดนี่นะทั้งที่ภาคใต้ทั้งนั้นเลย

มีครับภาคอีสานมีเหมือนกันที่อุดรธานีนะครับ
คุณวัลลีปัญญาสัยและคุณสุรการสุรัญกุล
ชาวตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
จำนวน สิบห้า ใบ เก้าสิบ ล้านบาท
จำกันได้ใช่ไหมครับกับรางวัลเลขท้ายสองตัว

เดี๋ยวงวดหน้าถ้าถูกเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย

หวังให้ถูก๑๘๐ล้านบาท

สลากกินแบ่งรัฐบาลไปรวมเท่าไหร่รู้ไหม
เป็นสลากเลขชุด เก้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน และ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน ปรากฏว่าแท่นแท่นแท่นแท นเป็นอย่างไรคะคุณ?
กอดกันดีใจเพราะว่าวิ่งครบรอบนะ

เพราะว่างวดนี้ไม่ถูกรางวัลใด

พี่วลีบอกว่าถือว่าช่วยรัฐบาลไป
น่าจะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลน้อยลง

ส่วนหนึ่งเป็นเพราะไม่มีสมาธิ

ไม่มีสมาธิว่าจะเห็นเลข

ก็แสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับ
ส่วนคนที่เสี่ยงโชคก็เสี่ยงพอประมาณแล้วกัน

สุดท้ายไปถูกสามตัวหน้า

บางคนเขาก็ว่าทำไมพี่วลีซื้อเยอะจัง
นะครับบอกโอ้โหเปลืองเงินเปลืองทองหรือเปล่านะครับ

ซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล

ก็จะไปช่วยเหลือรัฐต่อไปนั่นเองนะคะ